มาดูดราม่าระดับจังหวัดระหว่างเพชรบูรณ์กับพิจิตรเขามีพื้นที่ติดกัน
วัยรุ่นจากจังหวัดพิจิตรนะคะไปเที่ยวดูทะเลหมอกภูทับเบิกที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
แต่ช่วงกลางคืนดึกไม่รู้คึกอะไรขึ้นมา
คว้าสีสเปรย์ไปพ่นคำว่าพิจิตร

แล้วถามว่าคนอื่นเขารู้ได้ไงเพราะว่าเพื่อนนะ

แล้วทำอย่างนี้ทำไมอะเพื่ออะไรอะ
และนี่มันเป็นทรัพย์สินของทางราชการด้วยนะ

ใช่ไม่ต้องประกาศศักดาว่าตัวเองมาจากไหนหรอกนะคะ

แล้วก็เช็คอินด้วยระบุสถานที่ทะเลหมอกภูทับเบิก

ประนามว่าเป็นนักท่องเที่ยวไร้คุณภาพ แล้วก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้หน่อย เพราะถือว่าเป็นการทำลายทรัพย์สินทางราชการ ดราม่าที่มันเกิดขึ้น คือเริ่มต้นจากการข้ามจังหวัดก่อน
แต่ว่าหลังจากนั้นมันกระจายออกไปเรื่อย
เป็นดราม่าที่คนหลายจังหวัดก็อยากแสดงความคิดเห็นนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการทำให้สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์เสียหาย

เป็นคลิปถัดมาให้คุณผู้ชมดูเลยค่ะ
เขาบอกว่าผมขอโทษครับ
และออกมารับผิดชอบสังคม

ตอนตอนมาพ่นกลางวันท้องฟ้าสวยใช่

สะอาดเรียบร้อยไม่มีคำว่าพิจิตรติดอยู่อีก

คนเพชรบูรณ์เขาก็บอกเขาก็ใจกว้าง

เขาลบภาพผู้ชายคนนี้ที่ไปพ่นสีคำว่าพิจิตรเนี่ยออกไปแล้วเรียบร้อยค่ะ
นี่เห็นไหมวัยรุ่นครับมันทำอย่างนี้มันไม่เท่หรอก
แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วรับผิดไปแก้ไขคนก็ให้อภัย
แล้วก็แต่งชุดคล้ายศิลปินมะเร็งเกงกองด้วยนะ
เดี๋ยวเข้าใจผิดนะไม่ใช่นะคุณผู้ชม